เขาบอกว่าที่นี่มีร้านกาแฟร้านหนึ่งนานมาก

แต่ว่าวันนี้นะฮะไม่ได้ว่ามาชิมอย่างเดียว
เดี๋ยวจะมาเรียนรู้การเป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วยเป็นยังไง
ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อยากถามประวัติครับเฮียฮะที่ร้อยปีเนี่ยทำไมถึงร้อยปีฮะ อ๋อเพราะตลาดนี้เขาสร้าง
ตั้งแต่ สองสี่สี่แปดนะเฉพาะตลาดก็ร้อยสิบแปดปีแล้ว แล้วคุณปู่ก็มาอยู่อาจจะหลังๆมีตลาดนิดหน่อย
สืบทอดได้คุณปู่แล้วก็ผ่านมาคุณพ่อ ผมรุ่นที่สามแล้ว คุณพ่อ
สามรุ่นสืบทอดกันมาสูตรก็คือเป็นสูตรเดียวกัน ครับครับ
ก็กาแฟก็ยังคั่วเองอยู่ที่เขาเรียกกาแฟโบราณเพราะมันอยู่ที่วิธีกรรม
ถ้าผ่านถุงเนี่ยก็จะเรียกกาแฟโบราณ
อ๋อแล้วแล้วอย่างราคาฮะเฮีย

ถุงก็ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทโอ้นี่เขายังใช้ถุง
ยังใช้ถุงยังโบราณอยู่
เด็ดฮะที่ลูกค้ามาแล้วสั่งเยอะที่สุดครับเฮียเมนูไหน

ได้งั้นเดี๋ยวให้เฮียลองทำโอเลี้ยงให้ผมทานเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร
เราก็จะใส่ผงกาแฟก่อนอันนี้คือผงกาแฟ
ด้วยน้ำร้อน น้ำยิ่งร้อนยิ่งดี
เอกลักษณ์ของกาแฟโบราณคือการถ่ายกาแฟ
อร่อย หวาน กลมกล่อมหอมอะ มันหอมอะ

อืม ได้ ครับถือถือว่าไม่ได้ถ่ายถ่าย รายการ

วันนี้ผมและคุณลุงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ

ลำลูกกาคลองสิบสองครับ

ตัดได้เพราะตอนนี้ผมกำลังลดน้ำหนัก

คนหรือหางจิ้งจก แล้วน้ำหนักคุณจะหายไป
ก็หายไปแล้วข้างหนึ่งไง ที่ดี เอาอะไรคิด
อยากไปเที่ยวไปชมไปชิมกาแฟอร่อยตามคุณจูด้งไปได้นะ
เดี๋ยวคุณโจด้งจะหาอะไรดีมาเล่าไม่ยั้งนะคะ